ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพภาพหนึ่งนะคะ
เป็นภาพของห้องน้ำในโรงพยาบาล
แล้วก็มีลักษณะของเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยสาวท้องแก่
คลอดลูกในห้องน้ำของโรงพยาบาล
แล้วก็เฟซบุ๊กนี้เขาให้ข้อมูลเป็นลักษณะที่ว่า
สาวท้องแก่คนนี้รอคุณหมอนาน
รอนานจนไม่ไหวต้องคลอดเองในห้องน้ำของโรงพยาบาลนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะโพสต์ภาพนี้ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ไปช่วยทารกออกมาจากห้องน้ำ

นี่คือผลของการที่หมอนัดให้มานั่งรอ
คนไข้บอกเจ็บท้องตั้งแต่เช้า
นั่งรอหมอเพราะหมอมาสิบเอ็ดโมง
ผลสุดท้ายเด็กออกมาแบบนี้
แต่ดีนะที่มีเจ้าหน้าที่ไวกว่าช่วยน้องได้ทัน

คนโพสต์บอกอีกนะคะว่าคนไข้เดินไปบอกสามรอบแล้วว่าเจ็บท้อง
พยาบาลหน้าห้องบอกให้รอหมอสิบเอ็ดโมง
ผลสรุปคือหมอมาสิบเอ็ดโมงครึ่ง
คนไข้นั่งจนนั่งไม่ไหวเดินไปบอก
เขายังบอกให้ไปหาข้าวกินก่อนเดี๋ยวหมอมา เนี่ยค่ะคนก็ไปแชร์เรื่องนี้แล้วก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเลยนะคะ
ทีมข่าวแท้รัฐทีวีของเราก็เลยตามเรื่องนี้ให้เราไปถาม
กับนายแพทย์นัทคเนธคงคาเพชรรักษาการผู้มนุยการ
โรงพยาบาลกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ
ทางคุณหมอก็บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะคะ
ตุลาคม คนไข้มาฝากคันตามนัด
เป็นการฝากคันครั้งที่สอง
ครั้งแรกมาฝากคันสิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
คุณหมอก็ตรวจอายุคันพบว่ามีอายุคันแปดเดือนแล้ว
แต่ยังไม่ครบกำหนดคลอดก็เลยให้มาใหม่ในครั้งที่๒
ก็คือเมื่อวานนี้ก็เลยเป็นเรื่องเมื่อวานนี้นี่แหละค่ะ
ตุลามาครั้งแรกครั้งที่สองก็คือเมื่อวานยี่สิบสี่ตุลา
ก็ไม่กี่วันนะแต่อายุคันยังแปดเดือน
คุณหมอก็บอกว่าคนไข้เนี่ยเมื่อวานมาโรงพยาบาลตอนเก้านาฬิกา
แล้วก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าเจ็บคัน
เจ้าหน้าที่จึงแจ้งที่จุดฝากคันของโรงพยาบาล
แล้วก็ส่งตัวไปก็ได้รับการดูแลทันทีนะ
จากนั้นพยาบาลก็ส่งตัวคนไข้ไปตรวจร่างกายเพิ่มเติม
เพื่อดูว่าที่เจ็บคันเนี่ยก็ต้องดูการบีบรัดตัวของมดลูกด้วย
แล้วก็ส่งตัวต่อไปที่ห้องคลอดทันที
ซึ่งยืนยันว่าคนไข้ได้รับการดูแลจากทีมแพทย์
ตั้งแต่แรกอย่างดีแล้วไม่ได้ปล่อยให้รอนานด้วย

และเมื่อคนไข้เข้าไปตรวจภายในห้องคลอดแล้ว
ตรวจพบว่ายังไม่พบการบีบรัดตัวของมดลูกที่จะเข้าระยะคลอด
เนื่องจากกำหนดคลอดจริงนั้นไม่แน่นอน
เนื่องจากคนไข้เองก็ไม่สามารถจำเรื่องของประจำเดือนตัวเองได้อย่างแม่นยำ
ประเมินอายุคันจึงต้องอาศัยจากขนาดของเด็ก
ซึ่งคาดว่าเด็กในคันมีอายุประมาณแปดเดือน
และจะมีกำหนดคลอดอีกหนึ่งเดือนถัดไปจึงครบเก้าเดือน
ไม่ใช่ตอนนี้ก็คือเมื่อวานนี้
หลังจากนั้นแพทย์ก็ตรวจแล้วก็ไม่พบการบีบรัดตัวของมดลูก
คลอดก็ประเมินว่ายังไม่น่าจะคลอด
ก็เลยส่งตัวมาที่จุดรับบริการการตรวจคันตามปกติอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากตรวจแล้วไม่พบการบีบรัดตัวของมดลูก
ห้องคลอดก็ประเมินว่ายังไม่น่าจะคลอด
ก็เลยส่งมาเข้ารับบริการตรวจคัน เหมือนปกติ

ตอนที่ไปคลอดในห้องน้ำนี่เท่ากับว่าคนไข้ก็บอกว่า
คนไข้ไม่ได้บอกอะไรเลยครับอยู่ก็ลุกไปที่ห้องน้ำ

ตอนนี้ไม่มีใครทราบเลย นะครับ
ก็มาทราบมามาซักถามภายหลังว่ามันตอนนั้นรู้สึกปวดเหมือนอยากถ่าย

แล้วก็สักพักหนึ่งก็มีคนแจ้งว่าอ้าวคนไข้คลอดในห้องน้ำนะครับ
ซึ่งเจ้าที่ของเราก็พอได้ยินดังนั้น
ก็รีบดำเนินการช่วยเหลือทันทีนะครับ
ซึ่งในเหตุการณ์อันนี้เราก็ได้เตรียมความพร้อมไปแล้วล่ะ
ก็คือจะมีอุปกรณ์ในการช่วยคลอดเตรียมเตรียมไว้ที่นี่อยู่แล้วนะครับ
เวลามีเหตุการณ์ปุ๊บเราก็จะเอาชุดเตรียมทำคลอดเข้าไปช่วยเหลือทันที
ก็ไปช่วยคลอดคลอดเด็กออกมาก็สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีครับ
แม่ก็ปลอดภัยดี ปลอดภัยทั้งทั้งแม่ทั้งลูกครับ
แต่ทางห้องคลอดประเมินว่ายังไม่น่าจะคลอด
คือจะว่าไปเรื่องนี้มันก็ประเมินลำบากคุณเขียนมาสอน
คือเขาเพิ่งมาฝากคันครั้งที่สอง

ซึ่งนั่นเท่ากับว่าไม่ได้ฝากคันตั้งแต่แรก
แล้วก็จำเรื่องของประจำเดือนตอนที่ประจำเดือนหมดไม่ได้
เพราะฉะนั้นการนับอายุการคลอดมันลำบาก
ต้องสังเกตจากเรื่องท้องของแม่เด็กที่อยู่ในท้อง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
เข้าใจว่าเมื่อทางโรงพยาบาลทราบแล้วก็ประเมินแล้ว
มันอาจจะเคลื่อนไปเดือนหนึ่งเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เก้าแล้วไง
แล้วขอนอนรอได้ไหมอะหรืออาจจะคลอดก่อนกำหนด

แต่ว่าตอนที่ไปที่จุดห้องคลอดแล้วมดลูกยังไม่ได้บีบรัดตัว

คือคลอดมันมีสองอย่างคลอดธรรมชาติกับผ่าคลอดไง
คือถ้าฝากคันตั้งแต่แรกหมอเขาจะประเมินแล้ว

คุณผ่าคลอดตรงนี้เพราะถ้าอยู่เกินไปก็ไม่ดีนะ

ครั้งแรกก็คือสิบเจ็ดตุลาก็คือใกล้แล้ว
เดือนแล้วไงใช่ไหมแต่ถ้าตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเขาจะกำหนดเลยว่า
ถ้าคุณเลือกการผ่าคลอดระหว่างช่วงนี้

แต่ถ้าแบบนี้คลอดธรรมชาติซึ่งมันจะไม่รู้

ค่ะอ๋อเหรอมันไม่รู้ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
อย่างภรรยาผมเนี่ยคลอดธรรมชาตินะ
นอนตั้งแต่เที่ยง
เพื่อรอการบีบรัดตัวของมดลูกแล้วก็จะคลอดออกมาเอง

ต้องรักคุณแม่ให้มากนะคะไม่ธรรมดาจริง
เหตุการณ์นี้ก็ปลอดภัยทั้งคู่นะคะทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
เป็นเพศหญิงค่ะน้ำหนักประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กรัม
ปลอดภัยดีพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลตอนนี้นะคะ